ที่นั่นมีงานห่มผ้าพระธาตุนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันค่ะ คึกคักมากเลยดิฉันคึกคักมากวันนี้นะคะ
สึกผมดูแย่จังเลยวันนี้ วันนี้คุณผู้ชมต้องชื่นชอบคุณแน่ๆเลยค่ะ

ถูกใจกดหนึ่งมานะคะ

อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ดิฉันเคยไปคุณชิสาเคยไปยังคะยัง

ใช่มีโอกาสอยากจะให้ไปเพราะว่าที่นี่เขาโด่งดังมากจริงนะ
ตั้งแต่กลางคืนที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชนชาวนครศรีธรรมราชเอง
รวมไปถึงใครที่แวะเวียนไปที่วัดเนี่ยนะ
เขาจะเข้าไปสักการะพระบรมธาตุเจดีนะคะ
แล้วก็จะมีการนำผ้าพระบทเข้าห่มองค์พระบรมธาตุเจดีและเจดีบริวาร
อันนี้คือตามประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุในวันมาคะเริกนะคะ
ก็คือวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ
แล้วก็ในงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก
ยิ่งใหญ่มากนะคะนี่อะก็อย่างที่บอกหลายคนอาจจะทราบเรื่องของตำนานการแห่ผ้าขึ้นธาตุกันไปเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่วัดพระธาตุแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
คือสมัยก่อนเนี่ยท่านจะโด่งดังเรื่อง จตุคามรามเทพ

ใช่ที่นี่นะคะที่นี่จะมีวิหารที่มีองค์จตุคามรามเทพอยู่

ถ้าย้อนวัยตอนสมัยแบบทำงานเป็นผู้สื่อข่าวใหม่อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก

ปีบ้าแล้วยังไม่ถึง
สิบ ห้าสิบเอ็ด กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วนะ

ถ้านับที่นี่นะเกือบเกือบจะสิบปีแล้ว

เลยไปอีกประมาณสักเกือบยี่สิบได้มั้งผมว่า
ไม่ถึงดิฉัน สิบกว่า จริงน่าจะ เกือบยี่สิบ

จตุคามรามเทพดังมาก

ริงนะคะทำออกมาหลายรุ่นเลย
ในวิหารขององค์จตุคามที่ศักดิ์สิทธิ์มากและดิฉันบอก เป็นความเชื่อส่วนตัวนะเข้าไปขอในนั้นได้นะ
ตรงนี้คือเขาแบบศักดิ์สิทธิ์มากใครที่ไปนครศรีธรรมราชก็จะต้องแวะไปไหว้พระธาตุที่นี่กันนะคะ
มีโอกาสไปแล้วกันเนาะศักดิ์สิทธิ์มากจริง
แต่ผมบนเอาไว้แล้วกับไอ้ไข่

ถ้ากลับไปหาไอ้ไข่ต้องไปที่วัดพระธาตุด้วย

ไปนครศรีมีเรื่องราวมีสถานที่มากมายให้